เนี่ยใส่เลยนั่งก็เลยสวยเลย ไม่ยืนหมดเกี้ยวอะไรเกี้ยว

วิ่งเลยโท
รวจ วิ่งเลย

ร้อยปีแล้วใช่ไหม กูจะว่าอะไร

นะ ไม่ ผ่าน
เอา
ประกาศ

ส้มตำเนาะ